ประเทศไทยนะครับลงนามความร่วมมือกับ

เพื่อผลักดันวอเล็กบอลสาวไทยให้สู่ระดับโลก

พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ลงนำความร่วมมือการพัฒนากีฬาวอเล็กบอลทั้งในด้านนักกีฬาผู้ตัดสิน
ฝ่ายจัดการแข่งขันสถานที่ฝึกซ้อมรวมทั้งยังมอบทุนให้กับนักกีฬาทีมชาตินะครับ
ส่วนกัปตันนองปลื้มจิตถิ่นขาวและกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์
ทั้งสองคนมองว่าปีนี้โปรแกรมเยอะนะครับ
ทางสตาร์ฟโค้ชได้วางแผนเตรียมผู้เล่นไว้หลายชุดแบ่งกันเล่นตามความสำคัญ
หากใช้ผู้เล่นชุดเดียวคงจะไม่ไหวนะครับ
ซึ่งโอกาสในรอบคันเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบแรก
ทีมไทยมีลุ้นผ่านในรอบนี้แต่ต้องเตรียมสภาพร่างกายให้ดีที่สุด

โอกาสแพ้ชนะขึ้นอยู่กับปัจจัยในช่วงเวลานั้นครับ
ปีนี้ดูจากการเรียกตัวเข้าเก็บตัวฝึกซ้อม
กิ๊บมองว่าทางสตาฟโค้ชน่าจะมีการ เตรียมหลายชุด
เพื่อที่จะแบ่งกันเล่นในแมทที่ลดหย่อนความสำคัญไปว่า
ไหนต้องใช้ใครเพราะว่าถ้าเกิดจะใช้ผู้เล่นชุดเดียว
ลากยาวจนจนจบทั้งปีนี้กิ๊บคิดว่าน่าจะทำผลงานได้ไม่ดีในทุกแมท
แต่ถ้าเกิดเราหวังผลที่จะที่จะทำผลงานได้ดีในแมทไหน
ทางสตาฟโค้ชน่าจะเป็นคนที่จะพิจารณาว่าจะใช้ชุดไหน
ทุกทีมในปีนี้เขาก็เตรียมทีมเพื่อจะมาพิสูจน์ด่านแรกด้วยกันทั้งนั้น
ทางเราก็จะเตรียมความพร้อมให้เต็มที่
แล้วก็คาดว่า ก็จะพยายามทำให้เต็มที่

ก็คือเราก็คือเตรียมตัวเข้าเข้า สองพันยี่สิบ ที่โตเกียวเลย
แต่ว่าถ้าเกิดด่านแรกเราไม่ผ่าน
แล้วก็ยังมีเวลายังมีทางแก้ตัวอีกด่านหนึ่งก็คือเดือนมกราคม
ก็ต้องสู้เต็มที่ค่ะปีนี้หลังชนฝาแล้วค่ะ